ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดี ฆ่าแล้วก็ยัด ศพชาวจีนใส่กระเป๋า
แล้วเอาไปทิ้งแม่น้ำปิงในพื้นที่กำแพงเพชรนะฮะตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าหญิงสาวอีกคนนึง
ก็ถูกกระทำลักษณะเดียวกันเพียงแต่ยังหากระเป๋าไม่เจอ
เพราะว่าสองในสี่ผู้ต้องหาที่ตอนนี้ทางพม่าควบคุมตัวได้แล้วส่งมาให้ไทยเรียบร้อยแล้ว
ไปชี้จุดสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าส่วนเรื่องศพของผู้ตายนะฮะ
ที่เจอศพแรกเนี่ยชื่อนายหว่างจุ้นอายุสามสิบปีเป็นชายชาวจีนนะครับ
วันนี้ทางญาติได้รับศพนะฮะไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาไปชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าผ่าชนะสูตรรอบสองเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็ส่งมาให้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นจากญาติญาตินะครับ
นี่ภรรยาแล้วก็น้องสาวของนายหว่างจุ้นวัยสามสิบปีนะครับ
เป็นชายชาวจีนที่ถูกคนร้ายจับมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระเป๋าเดินทางแล้วทิ้งแม่น้ำปิงนะฮะ
ก่อนจะมีชาวบ้านไปเจอกระเป๋าแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับพบศพอยู่ข้างใน
ก็ร้องไห้นะฮะขณะประกอบพิธีชาพนักกิจที่วัดบ่อสามแสน
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเพราะว่าญาติเขาตัดสินใจไม่นำศพกลับบ้านเกิดที่จีน
ค่ะ ก็จะชาปนกิจที่นี่แล้วก็จะนำเท่ากระดูกกลับไปนะครับ
หลังจากเมื่อคืนได้รับศพมาจากทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นำไปผ่าชนะสูตรรอบสองนะฮะ
แล้วก็ส่งมอบศพให้นะครับ ก็บำเพ็ญกุศลเมื่อคืนนี้ก็สวดหนึ่งคืนแล้วก็ชาปนกิจวันนี้เลย
มีนายวัชชานนท์ธนโชชยาภาซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของญาติผู้ตายนะครับ
ที่บอกกับเรานะครับบอกว่าตอนนี้ครอบครัวของนายหวังจุ้นสภาพจิตใจแย่มาก
โดยเฉพาะพ่อกับแม่นะฮะเพราะว่านายหวังจุ้นเป็นลูกชายคนเดียว
จะนำเท่ากระดูกกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศจีนนะครับ
คาดว่าจะเดินทางห้ามีนาคมนี้ก็คือพรุ่งนี้
แต่ยังต้องรอความชัดเจนจากทางพนักงานสอบสวนด้วยนะครับว่าจะให้เดินทางกลับจีนได้หรือไม่อย่างไร
เพราะเกิดต้องมีการสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมแล้วต้องเดินทางกลับไปมา
หรือประสานงานกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบาก ครอบครัวนายหว่างจุ้น
บอกว่านายหว่างจุ้นมาทำงานในไทยเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำงานอะไร
ครอบครัวรู้แค่ว่ามาทำงานที่ไทยแล้วก็เดินทางไปมาหลายประเทศ
ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหามาก่อนด้วยขอให้เจ้าหน้าที่จับตัวให้ได้ยกแก๊ง
แล้วอยากให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต ส่วนผลการชนะสูตร
ที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากทางสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
บอกว่านายหว่างจุ้นเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจและถูกของแข็งทุบ
บริเวณท้ายทอยและด้านหลังก็ใกล้เคียงกับผลชนะสูตรจากทางโรงพยาบาล
พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิศนุโลกซึ่งได้ตรวจไปก่อนหน้านี้
มีเขาเนี่ยค่ะ อ๋อปมสังหารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจากการที่ให้ปากคำเนี่ยเขาไม่ทราบ

ตอนที่เดินทางมาเนี่ยจริงๆเขาก็ครั้งแรกเขาก็ไม่รู้นะฮะ
เขาไม่รู้เพราะว่าเขาเจอเจอกัน ตอนที่จุดจุดจีนนะ
เพราะว่าสามีเขาก็ เดินทางไปทำงานตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มาทราบอีกทีหนึ่ง

สถานทูตไทยที่ที่คุนหมิงนะฮะโทรแจ้งให้เขาทราบ
กลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยมีสี่คนนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยมีสามคนที่เช่ารถตู้ที่มีคนจีนด้วยกันเนี่ยขับ เช่าจากกรุงเทพ
ขับไปพัทยารับกระเป๋าเดินทางหลายใบแล้วก็ขับตระเวนทิ้งกระเป๋าไปเรื่อย
จากพัทยามาอายุทยามากำแพงเพชรจนให้ไปส่งที่แม่สอดจังหวัดตากอ่า
สามคนนี้ก็หนีข้ามแดนไปแต่มีสี่คนนะฮะ
ทางพม่าจับได้แล้วสองคนนะครับสองในสี่นะฮะที่จับได้นี่ฮะ
นายจินเซินอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งกับนายฟานกังกังอายุ ยี่สิบสี่ ปี
จับได้ขณะเดินทางไปอยู่ที่ท่าเรือห่างจากย่างกุ้งประมาณสี่กิโลเมตร
กำลังจะลงเรือหนีออกประเทศพม่าทางทะเลนะฮะอ่า
มีหญิงสาวชาวพม่าคนหนึ่งแต่เป็นชาวพม่าเชื้อสายจีน

ทางการไทยก็ประสานขอตัวไปแล้วนะฮะและเมื่อช่วงบ่ายอ่า
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากไปรับตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
รับสองคนนี้มาจากฝั่งจังหวัดเมียวดี แล้วก็นำมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนะครับ
ก่อนที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองพบตรจะไปสอบปากคำด้วยตัวเองนะฮะ
ผู้ต้องหาสองคนก็รับสารภาพผ่านล่าม บอกว่าใช่ก่อเหตุจริง นี่ฮะ ค่ะ อืม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปยังท่ากัศยานแม่สอดหลังเก่านะครับ
นำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ มาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ชี้จุดทิ้งกระเป๋าที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
จุดที่ทิ้งกระเป๋าที่สะพานลานดอกไม้
แล้วชาวบ้านที่ไปหาปลาแล้วไปเจอกระเป๋า

เจ้าหน้าที่คุมตัวสองคนนี้มาที่สะพานลานดอกไม้นะครับ

เพื่อชี้จุดทิ้งกระเป๋าลงแม่น้ำปิง
นายจินเซินที่เป็นหัวหน้าแก๊งกับนายฟานกังกัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองรวมกับพวกนะฮะรวมสี่คน
เจรจาเรื่องหนี้สินจากการทำธุรกิจกับนายหว่างจุ้นผู้ตาย
แล้วก็นางสาวบิงซูวัยยี่สิบห้าปีที่มากับผู้ตาย
ที่บ้านพักหลังหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
แต่ตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนบอกว่าก็เลยได้ใช้เชือกรัดคอนายหว่างจุ้นจนเสียชีวิต
แล้วใช้มีดแทงนางสาวบิงซูจนเสียชีวิตตามไปอีกคนนึง
เท่ากับว่ายืนยันชัดเจนว่าเสียชีวิตสองคน
ผู้ต้องหาบอกว่าได้ใช้เชือกมัดมือมัดเท้าศพของนายหว่างจุ้นกับนางสาวบิงซู
แล้วยัดใส่กระเป๋าเดินทางสองใบนะฮะ

แล้วก็ได้เช่ารถตู้ของนายฉวยเหลียงเช่าจากกรุงเทพ
แล้วให้ขับไปรับกระเป๋าที่บ้านหลังเกิดเหตุที่พัทยา
โดยเอากระเป๋าเนี่ยใส่ไปหลายใบ
แล้วให้ไปส่งที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ระหว่างทางนะครับมาถึงสะพานที่อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ให้คนขับรถเนี่ยจอดรถแล้วลงไปทิ้งกระเป๋าที่มีศพสองใบลงแม่น้ำปิง
ก่อนจะขับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดตากลงที่แม่สอด แล้วก็หนีออกนอกประเทศ
ทางตำรวจนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปชี้จุดที่บ้านพักที่พัทยาจังหวัดชนบุรีด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งเรื่องหนี้สินธุรกิจ
แต่เดี๋ยวต้องขยายผลเพื่อหาสาเหตุในการฆาตกรรมอย่างละเอียดอีกครั้ง
หนึ่งในผู้ตายเนี่ยอาจถูกฆาตกรรมโดยการ รัดคอแต่ว่าใน ในขณะนั้นเนี่ย คนร้ายก็คิดว่าตาย
ก็เลยเอาศพใส่กระเป๋าเอาร่างใส่กระเป๋า นะส่วน
ก็หลังจากนี้หลักอย่างเดี๋ยวก็นำกับตัวกลับไปให้มนุษย์ขอบคุณอย่างละเอียดดีนะครับ
เดี๋ยวนำกลับตัวกลับไปให้พนักงานสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็จะนำตัวไปทำแผนที่พัทยา
เท่ากับว่าตอนนี้ต้องตามผู้ต้องหาอีกสองคนนะฮะแล้วก็ศพของนางสาวบิงซูในกระเป๋าเดินทางยังหาไม่เจอนะฮะ
ระหว่างทางแวะทิ้งกระเป๋าสองใบลงแม่น้ำปิง

ขับไปส่งที่ด่านชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วหนีเข้าไปยังจังหวัดเมียวดีของพม่า
จากนั้นนะครับได้ต่อรถไปที่ท่าเรือเมืองย่างกุ้งของพม่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวพม่าสัญชาติจีนนะฮะ
พาหลบหนีแล้วก็ถูกทางการพม่าจับกลุ่มไว้ได้
ขณะเตรียมลงเรือที่ท่าเรือเมืองย่างกุ้งจับได้สองคน
ผู้ต้องหาบอกว่าถ้าหนีได้นะคุณเขียนมาสอน
จะไปนู่นเลยฮะเมืองจิตกรของบังคลาเทศเลย
บอกว่าที่นั่นมีชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่เยอะ

เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ต้องให้นักประดาน้ำ
งมค้นหากระเป๋าอีกหนึ่งใบในพื้นที่ตรงแม่น้ำปิง

ซึ่งก็หามาตั้งแต่วันแรกยังไม่เจอนะฮะ
เพราะว่ากระเป๋าของฝ่ายชายในหวังจุ้นเนี่ย

แล้วคนที่ไปหาปลาแถวนั้นแล้วอยู่ตรงดอนสันดอนกลางแม่น้ำอะ

แล้วก็ได้กลิ่นไงกลิ่นโชย
แต่อีกใบหนึ่ง ไม่รู้ลอยไป
คดีคือหาตลอดทุกวันก็ยังไม่เจอนะ
ไม่รู้ลอยไปไหนหรือว่ายังจมอยู่หรือยังไงเนี่ยแหละนะ

นี่แหละฮะความคืบหน้าของคดีนี้